หรือว่าสาวร่างทรงไฮเทคนะครับ
ล่าสุดทางประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
บอกว่ากำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน

หลอกลวงประชาชนแล้วก็นำเข้าซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของหญิงสาวคนนี้นะครับ
วันนี้มีการเผยแพร่การเข้าทรงนะครับ
โดยคราวนี้มีการอ้างอิงไปถึงพระมหากษัตริย์ไทยในอดีต

การไลฟ์สดเฟซบุ๊คของนางสาวแสงสุริยะเทพ พระมหาสุริยะ
ร่างทรงองค์จตุคามรามเทวา

นำคลิปขณะที่เธอกล่าวอัญเชิญสมเด็จพระนเรศวรมหาราช

บทนั่งชันเข่าตาเบิกโต
สีหน้าอมยิ้มก่อนจะหยิบพวงมาลัยขึ้นมา
เรียกให้ชาวเน็ตเข้ามากดไลค์

อัญเชิญสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช

ก่อนจะบอกให้ผู้เข้ารับชมมากดไลค์กดแชร์เช่นกัน
เราจะพูดถึงองค์ถัดไปเลยนะคะ
เมื่อกี้เรา พูดถึงพระนเรศพระนเรศวรไปแล้วนะคะ
เราจะพูดถึงพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ
อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ เวลามาลง
ตอนแรกดิฉันก็ ขออนุญาตเปิดเพลงถวายท่านก่อนนะคะ
เราไม่รู้ว่าท่านจะมาไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเชิญท่านดูนะคะ
เราจะขอน้อมอัญเชิญนะคะ ให้ทุกท่านน้อมอัญเชิญ
พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ที่ลงมาสู่กายสังขารชั้นพร้อมกับยานของท่านด้วยนะคะ
ใครกดไลค์ก็ขอให้รวยใครลูกพระเจ้าตากนะคะ
อันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะผ่านไหมนะคะ เราไม่ทราบ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีแสดงความเห็นว่าอากับกริยาต่างๆของร่างทรงไฮเทครายนี้เป็นการแสดง
ยืนยันร่างทรงหรือคนมีองค์ไม่มีจริงเป็นการคิดไปเอง
ทั้งหลายอะ ไม่มีจริงเลย
คิดกันเอง บางคนบอกว่าพอลงแล้วทำเด็กเป็นกุมารได้
อันนั้นใครๆก็ทำได้มันเป็นการแสดง
ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
รวบรวมคลิปเหล่านี้เพื่อใช้เป็นหลักฐานว่ามีพฤติกรรมเข้าข่ายหลอกลวงหรือไม่
ส่วนร่างที่เคยอ้างว่าเหม็นกลิ่นมนุษย์ไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับชายได้
ก็ไม่เป็นความจริง หลังเขาได้ข้อมูลจากพยานใกล้ตัวของร่างทรงรายนี้
เพิ่งเลิกรากับชายหนุ่มได้ไม่กี่เดือนโดยคาดว่าจะใช้เวลาสิบวัน
ในการรวบรวมพยานหลักฐานดังกล่าว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน